ต้องซูมนิดนึงพอเข้าใกล้ปุ๊บ

เหรอคะ

เขาโพสต์ภาพรถยนต์คันหนึ่ง
ที่เขาถ่ายตอนกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่ดูสิไปติดเงาคล้ายใบหน้าของคน

ว่าเป็นใครแล้วคืออะไรกันแน่
โดยระบุข้อความว่าลูกค้าส่งมา
บอกบอกถามว่าน้าน้านี่คืออะไร

อยู่ข้างในไม่มีใครยืนใกล้รถร้อยเปอร์เซ็นต์
คนยืนตรงนั้นมีแค่ช่างภาพและเจ้าของรถ ทุกคนใส่แมสกันหมดครับ
ในรถไม่มีคนแน่นอนไอ้สมก็ขี่รถไปซื้อของแล้วในรูปคืออะไร
ไปถามน้าแจ่มหน่อยน้าแจ่มเป็นเจ้าของอู่แหละ
ก็บุกไปพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะไปทำคลิปความยาวเก้านาที
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายน
ลูกค้าเข้าไปใช้บริการแล้วถ่ายภาพรถเอาไว้โพสต์ เฟซบุ๊ก ของร้านตามปกตินั่นแหละ
ทีนี้ลูกค้าก็แชทมาถามนะคะก็ไปดูกล้องวงจรปิดของร้าน
ก็ไปเจอภาพอย่างที่เห็นไม่รู้เป็นใครอะไรยังไง

แบบนี้ใช่หรือไม่ พวกเรามาพิสูจน์ความจริงด้วยกันครับ
นั่นไง slow motion ไปเลยฮะ slow slow แล้ว slow หัน หันไหม หัน ฟึบ

คือหน้าของคนเสื้อเขียวเนี่ยทะลุกระจกหลังแล้วก็ไปโผล่
เป็นเงาที่กระจกอีกทางหนึ่งใช่ไหม

ประมาณอย่างนั้นพอหันหน้าพอดีชัดเลยเนี่ย

อะไรนะเขาบอกอะไรนะคุณสมใช่ไหมคุณสม
สมครับบอกไอ้สม ชัดเลยไอ้สมนะ
ก็คงจะชัดเจนกันไปแล้วสำหรับคำตอบว่าคืออะไรที่อยู่ในรถคันดำคันนี้นะคะ

ใช่แต่ภาพภาพอีกภาพหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่แค่รถคันดำเท่านั้นนะคะ
ที่ถ่ายเห็นเงาคนยังมีรถอีกสองคันที่ถ่ายออกมาก็มีลักษณะเหมือนกันนะคะ

จนมีชาวโซเชียลเข้าไปแห่คอมเมนต์เนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยเนี่ยฟันหน้าของในสมอีกหรือเปล่า
สองคันนั้นหรือว่าเป็นภาพติดวิญญาณจริงๆ
เอามีอีกเหรอเนี่ย เออมีอีกไม่ใช่แค่คันนั้นคันเดียว
คันนั้นพิสูจน์ได้ว่าเป็นคุณสมเขามาพอดี
แต่ว่าไอ้สองคันนี้ใคร ไม่รู้เออ
เขาก็เลยแนะนำให้เจ้าของอู่ไปทำบงทำบุญ เผื่อมีใครมาอยู่ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ